ติดตามความคืบหน้าที่จังหวัดกระบี่หน่อยนะฮะ

คดีนี้ยังไม่คลี่คลายนะครับ
สำหรับคดีการฆ่าฝังดินนายสุชาติขาวล้วนอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เจ้าของร้านอาหารและฟิชชิ่งในอำเภอทัพจังหวัดกระบี่นะครับ
แต่ว่ามันมีความคืบหน้าเกิดขึ้นมาทุกวันนะครับ
ก็ไปตรวจสอบในรถแล้วก็เรื่องของหัวกระสุนต่างนะครับ

ปรากฏว่าตำรวจสพอ่าวนางไปยื่นขออนุมัติ

เพิ่มอีกหนึ่งคนที่ศาลจังหวัดกะบี

ผู้ชายคนนี้นะฮะก็คือนายอาลิฟหรือว่าบังลิฟต์ช่างเรืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
บ้านอยู่หมู่สองตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธในที่สาธารณะแล้วก็ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น
ร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เป็นเหตุปิดบังการตายนะครับ
ก็สรุปแล้วเนี่ยที่เห็นหน้าจอนี้คนที่ถูกออกไม้จับนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นบังกิบหลีบังฟิศตัวการบังหนีนะครับ
รวมถึงคนสุดท้ายก็คือบังอาลิฟต์เนี่ยนะครับเนี่ยสี่คนนี้ยังจับกลุ่มไม่ได้
แต่คนหนึ่งที่ถูกออกหมายจับก็คือบังสันเข้ามามอบตัวแล้ว
สำหรับความเกี่ยวยงนะฮะเพราะว่ามีพยานหลักฐานยืนยันว่า
นายอาลิฟต์มีส่วนร่วมในการก่อเหตุแล้วก็ร่วมวางแผนสังหารโหดนายสุชาติ
ตั้งแต่นายสุชาติไปทวงหนี้สามแสนบาทที่บ้านบังฟิศเมื่อวันที่สามพฤษภาคม
บังลิฟต์ได้ร่วมในการอุ้มนายสุชาติขึ้นรถเก๋ง
พาไปที่สวนยางที่เกิดเหตุร่วมฝังศพแล้วก็ร่วมเผารถตู้รถของผู้ตายด้วย
โดยบังลิฟต์รู้จักกับบังฟิศผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้
หลังถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดเมื่อปีห้าแปด
ทีนี้ก็มีโอกาสได้รู้จักกันกับบังฟิศขณะที่อยู่ในคุก
และหลังพ้นโทษออกมาช่วงปลายปีหกสองบังลิฟต์ก็ไม่มีงานทำ
จึงมาขอช่วยงานกับบังฟิศด้วยการขอช่วยตัดย่าให้วัวชน
แล้วก็ท้ายที่สุดร่วมในการก่อเหตุเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม หกสี่ นะครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบไปสารออกหมายจับกี่คนกี่คนแล้ว
เท่ากับว่าคือตำรวจก็เริ่มมีความคืบหน้ามีพยานหลักฐาน
ขอสารอนุมัติออกหมายจับห้ารายในคดีนี้นะครับ

โอ้โหก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือออกมาว่า
ขบวนการฆ่านายสุชาติมีผู้ร่วมขบวนการ
หน้าที่ต่างถึงยี่สิบคน
ใช่เพราะว่าเขาแบ่งหน้าที่กันว่าคนฆ่าคนอำพลางศพคนเผา
เพราะฉะนั้นตอนนี้หมายจับที่ออกมาเนี่ยคือแปลว่านายสุ
ซันเนี่ยมอบตัวไปก่อนคนแรกเลยคือ สิบสี่ พฤษภา แล้วก็ สาม พี่น้องมีบังกิบหลี บังฟิต แล้วก็บังหนี อันนี้หลบหนีอยู่ ส่วนบังอาลิฟที่ล่าสุดเนี่ยนะคะมีการออกหมายจับ
เห็นมีรายงานมาด้วยนะคุณว่าสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ถ้าควบคุมตัวได้แล้วก็เท่ากับจะควบคุมตัวได้สองคนแล้วนะ
แต่ว่าล่าสุดอีกล่าสุดหนึ่งก็คือสารอนุมัติหมายจับเพิ่มนะ
สำหรับให้เห็นหน้าจอนายสุริยาหรือว่าบังฟิศ

ก่อนหน้านั้นมีข้อหาฆ่าคนตายอะไรอย่างนี้นะฮะอำพรางศพ
แต่ว่าตอนนี้มีข้อหาที่ถูกหมายจับอีกหนึ่งข้อหาคือ
ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
เพราะก่อนหน้านี้จับกลุ่มคนหนึ่งได้นะ
ที่เขาโยงใหญ่แล้วพูดถึงบังฟิศ
ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดแล้วก็มารับยาจากบังฟิศเนี่ยแหละครับ
ทีนี้หมายก็ต้องออกหมายจับในข้อหาเรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะ